เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะ
คะคุณผู้ชมคะถ่านถือว่าเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร
ทำปิ้งย่างบาร์บีคิวหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ
อย่างไรก็ดีค่ะ ถือว่าถ่านนี่ถือว่าเป็นวัตถุดิบ

แต่สุดท้ายส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
ทำให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่าในประเทศอีกด้วยนะคะ
นักฟิสิกส์ค่ะ ได้มีการระบุว่าจุดประสงค์ของการปรุงอาหารนั้นนะคะ
การปรุงอาหารทำให้บนถ่านต่างทำให้เกิดควันค่ะ
แล้วก็ทำให้รสชาตินั้นสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์นะคะ
เนื่องจากว่าอุณหภูมิเย็นเกินไปทำให้กรดน้ำมันดิบหรือว่าครีโอโซล
รสขมต่างซึมเข้าไปในอาหาร
หรือถ้าร้อนเกินไปถ่านก็ทำให้เกิดความร้อนที่ทำให้รสชาติอาหารนั้นไม่มีรสชาติ
เพราะฉะนั้นนะคะการใช้ถ่านในการประกอบอาหาร
หรือว่าไม้เนื้อแข็งต่างๆที่เป็นก้อนก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงดั้งเดิมนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทั้งไม้แล้วก็ถ่านเองนะคะถือว่าเป็นพลังงานแหล่งพลังงานไม่หมุนเวียน

ข้อเสียในการที่จะใช้ถ่านต่างเนี่ยนะคะ
หรือว่าการใช้ฟืนก็อาจจะทำให้ปริมาณอันคาไรสูงแล้วก็ความชื้นต่ำด้วย
การเกิดการเผาไหม้ต่างๆของถ่านค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะอาจจะลองเปลี่ยนจากถ่านดูได้
จากเดิมที่เราใช้ฐานปิ้งย่างทำบาร์บีคิว
เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเป็นการใช้เตาไฟฟ้า
ที่เป็นทางเลือกที่สะอาดง่าย
แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงแทนเปลวไฟ
แล้วก็ยังมีเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์
ที่สามารถทำมาใช้ทดแทนกันได้ในการปิ้งย่างบาร์บีคิว
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็ดีต่อสุขภาพอีกด้วย

ก็สามารถดักจับพลังงานความร้อนของแสงอาทิตย์
ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ องศาอีกด้วยค่ะ